มีคำถามเข้ามาครับ เนื่องจากว่าศุกร์นี้แล้วก็หลังจากนี้จะมีวันหยุดยาวต่อเนื่องกัน สี่ วันเนี่ยนะฮะ
เป็นสัปดาห์แรกที่จะมีการผ่อนคลายมาตรการในระยะที่ ห้า
แบบนี้ทางสบคต้องคุมเข้มเน้นย้ำมาตรการต่างๆกับผู้ประกอบการหรือเปล่า
เพราะมีความกังวลครับว่ากลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูง เดี๋ยวจะเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศฮะ
ในเกือบทุกประเทศนะครับซึ่งซึ่งมีการระบาดในรอบสองมา ตรงนี้เป็นต้นต่อนะครับ ก็หลายคนก็มีข้อววิเคราะห์วิจารณ์ว่าแหมจะปล่อยอย่างนี้แล้วให้เขาลงทะเบียนเนี่ย มันไปด้วยกันได้หรือนะครับ อาจจะเอ่อเรียกว่าอาจจะ หยอกล้อกับเรามา นะครับ
แต่นำเรียนว่าทุกเรื่องที่เราคิดนะครับ ก็เข้าใจนะครับว่าเรื่องของความเป็นส่วนตัวของท่านก็มีเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ขณะเดียวกันเรื่องของการควบคุมโรคก็เป็นภารกิจ รวมกันของทั้งชาติ เหมือนอย่างที่เราใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเราทำกันทั้งประเทศ เราถึงได้มีวันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราผ่อนคลายให้ท่าน เราก็หวังว่าท่านเองก็จะให้ความร่วมมือต่างคนต่าง
เรื่องที่ ทำให้เราเห็นจุดร่วมนะครับท่านก็ได้เปิดกิจการกิจกรรมคนที่ต้องการไป สังสรรค์อะไรทั้งหลายก็ได้มีโอกาสแต่ ทุกขณะจิตหรือสติของท่านยังต้องมีนะครับว่าเราต้องปลอดภัยเราเที่ยวอย่างปลอดภัยเพื่อไม่ให้เราป่วยเพื่อไม่ให้เราไข้เพื่อไม่ให้ต้องมีการปิดกิจการอีกรอบสองรอบสามเหมือนอย่างที่ต่างประเทศเป็นก็ต้องขอแรงท่าน

ความประสงค์มามากกว่า แปดพัน คนของญี่ปุ่นนะฮะ อยากจะเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ามาแล้วแล้วเกิดการมั่นใจกับระบบของการควบคุมโรคของเรา แล้วเราก็ฉายให้เขาเห็นนะครับ เราเราเราอาจจะแตกต่างจากคนอื่นเขานะครับแต่ผลออกมาเราดีกว่าเขาเนี่ยฮะถ้าภาพของการเข้าไปตรวจผับบาร์คาราโอเกะ ทุกท่านให้ความร่วมมืออย่างนี้ นะครับ แล้วก็
นี่ท่านผบสสยังได้ต้องต้องถูกตรวจด้วยเหมือนกันนะครับถึงแม้จะเข้าไปเข้าไปเยี่ยมอะไรทั้งหลายอย่างนี้ฮะก็เป็นเรื่องที่ ทำจนกระทั่งเป็นเรื่องปกติ แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องของชุดข้อมูลครับอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ติดโรคไม่อะไรทั้งหลายเลยเนี่ยทุกอย่างก็ถึงแม้ติดโรคก็ยังเป็นความลับเพราะว่าท่านเป็นผู้ป่วยนะครับก็เพื่อก็จะจะมีก็คือเพื่อติดตามแล้วก็กำกับควบคุม

ดื่มด้วยกันแก้วเดียวกันนะครับ ตักอาหารจานเดียวกันทั้งหลายเหล่านี้ที่มีใกล้ชิดกัน คือจะทำให้ติดได้นะครับ